ส่วนกรณีเรื่องของที่ศาลปกครองสูงสุดตัดสินให้รัฐบาลไทย
ก็คือคมนาคมเนี่ยนะคะก็ต้องจ่ายค่า
ใช้คำว่าค่าโง่นะเขาใช้คำนี้เป็นศัพท์ทางเทคนิคจริงนะคะ
เรื่องนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมก็สั่งรฟท.
ให้เร่งสรุปคำพิพากษาสารปกครองเสนอคอรมอด่วนเลยนะคะ
นายอาคมเติมพิทยาภัยสิทธิ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมบอกว่า
การรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟท.
จากการบอกเลิกสัญญาให้แล้วเสร็จภายในระยะเวลา หนึ่งร้อยแปดสิบ วันหรือว่า หก เดือน
ตามคำพิพากษาของสารปกครองสูงสุดนับจากวันที่คดีถึงที่สุด
ซึ่งกรณีนี้เนี่ยรัฐได้รับความเสียหายมากนะคะ
ก็มีการสั่งการให้การรถไฟแห่งประเทศไทยรายงานคำพิพากษาดังกล่าว
รายงานคณะกรรมการการรถไฟแห่งประเทศไทยรับทราบ
และพิจารณาแนวทางการดำเนินงานตามผลแห่งคำพิพากษา
ก่อนรายงานนำเสนอกระทรวงคมนาคม
เพื่อจะได้รายงานคณะรัฐมนตรีรับทราบหลายทอดเหมือนกันนะ
แล้วก็หลังจากนั้นจะต้องมานั่งพิจารณาแนวทางในการดำเนินงาน

รวมถึงจะมีการดำเนินการตามกฎหมายกฎระเบียบ
เกี่ยวข้องกับผู้ที่รับผิดชอบที่ผ่านมาต่อไปด้วย
จากการบอกเลิกสัญญารวมแล้วเนี่ยนะคะกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน ล้าน
พร้อมดอกเบี้ยร้อยละเจ็ดจุดห้าต่อปี
และต้องคืนหนังสือค้ำประกันมูลค่า ห้าร้อย ล้านบาท
ออกโดยธนาคารกรุงเทพด้วย
ซึ่งก็ประกอบไปด้วยเงินที่บริษัทได้ชำระเป็นค่าตอบแทน
จากการใช้ประโยชน์ที่ดินของการรถไฟแห่งประเทศไทย
ถึงก่อนวันบอกเลิกสัญญาเป็นเงิน สองพันแปดร้อยห้าสิบ ล้านบาท
เงินออกค่าหนังสือค้ำประกันกว่า สามสิบแปด ล้านบาท
และเงินค่าก่อสร้างอีก เก้าพัน ล้านบาทค่ะ